สวัสดีครับได้เวลามารับชมข่าวภาคดึกนะครับ
มาสรุปข่าวเด่นประเด็นร้อนรอบวันครับใน
ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมทัศนัย
โค้ทองและทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
กันก่อนนะครับวันนี้ที่นครปฐมนะครับมีเหตุการณ์รถบรรทุกไปชนแล้วก็ล้อของรถนั้นไปทับคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นคนขี่รถที่เป็นการส่งอาหารแบบ Delivery จนเสียชีวิตนะครับคนขับรถบรรทุกอ้างแบบนี้ครับว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยไปหลบรถเก๋งคันหน้าเขาก็เบรกไม่ทันก็เลยทับ
เข้าไปนะครับติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ ที่จังหวัดนครปฐมเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกชนรถจักรยานยนต์บริเวณ
ปากทางเข้าวัดลาดประเขาถนนเพชรเกษมอำเภอเมืองนครปฐมที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกจอดอยู่ล้อหน้าทับรถจักรยานยนต์พังยับเยิน
โดยมีนายเฉลิมพันธ์ชินเจริญทรัพย์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์ส่งอาหารนอนเสียชีวิตอยู่
นายพรพิชิตเล็กเจริญอายุ สี่สิบห้า ปีคนขับรถบรรทุกอ้างว่า
กำลังขับรถไปบรรทุกดินที่ตะบนวังเย็นอำเภอเมืองนครปฐม
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ขี่ลอดใต้สะพานแล้วข้ามเลน
เป็นจังหวะเดียวกับที่มีรถเก๋งขับมาด้วยความเร็ว
รถจักรยานยนต์จึงหากหลบเสียหลักขวางอยู่ด้านหน้า
จึงเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ถนนจรรยานนท์ในพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางประกง
ทำให้นายปรวัตรมาสโค้งอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
กำลังขับรถกลับบ้านแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมาด้วยความเร็ว
พยายามแซงรถคันอื่นจึงพุ่งชนประสานงาเต็มแรง
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ที่จังหวัดชนบุรีกระดูกปฏิเหตุรถกระบะบรรทุกอาหารทะเล
พลิกตะแคงบนถนนสายสามสี่สี่ก่อนถึงวัดเขาซก
ในพื้นที่อำเภอหนองใหญ่มุ่งหน้าอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนนและมีเสาไฟฟ้าส่องสว่างหักหนึ่งต้น
ภายในรถพบหญิงอายุ สามสิบ ปีที่นั่งข้างคนขับได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลและเคลียร์เส้นทางเพื่อให้รถสามารถสัญจรผ่านไปได้
คนขับรถกระบะระบุว่าเพิ่งกลับจากซื้อปลาที่มหาชัย
และกำลังเดินทางกลับจังหวัดจันทบุรีพอมาถึงจุดเกิดเหตุถนนลื่น
ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคง รถพังเสียหาย ปลาทะเลที่ลงทุนกว่า สองแสน บาท ตกเกลื่อนถนน
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตคนงานก่อสร้างสี่คน
หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะลากรถพ่วงบรรทุกเหล็ก
เสียหลักตกข้างทางถนนสายเมืองคงขามสแก่แสง
ในพื้นที่บ้านโนนทองตำบลโนนเต็งอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา
ก่อนจะช่วยกันนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่นายขจรเดชชาตรีอายุ สี่สิบสาม ปีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส

ก่อนเกิดเหตุรถกระบะลากรถพ่วงบรรทุกอุปกรณ์ก่อสร้าง
ขับมาตามถนนแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถพ่วงมีอาการสายไปมาทำให้รถกระบะเสียหลักตกข้างทาง
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต